เขาบอกว่าที่อำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลาเนี่ย

ตืด
แข่งขันดึงดาวดึง

สูงมากเลยนะคุณ เห็นไกล
นี่สีส้มสีฟ้า

เป็นชาวบ้านหมู่หกตำบลกำแพงเพชรอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา

จะลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสูงที่สุด
เพื่อชิงความเป็นหนึ่งในการแข่งขันว่าวพื้นบ้าน

ทั้งในพื้นที่และจังหวัดใกล้เคียงนะครับ
มาร่วมประชันแข่งขันกันอย่างสนุกสนาน
โอ้โหเมื่อสักครู่นี่เสียงเชียร์นี่มันมากเลยนะครับ

เด็กน้อยหนูน้อยก็มาเชียร์กันหมดทั้งบ้านเลย

ก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์การ
เล่นว่าวพื้นบ้านให้คงอยู่สืบไป
เนื่องจากปัจจุบันการขันว่าวนั้นมีน้อยลงไง
ก็เกรงว่าว่าวพื้นบ้านนั้นอาจจะศูนย์หายไปนะครับ
จริงๆแล้วการจัดนี้ก็ไอไอตัวเงินนี้ก็ไม่ไม่ได้เป็นจุดมุ่งหมายนะครับ
จุดมุ่งหมายก็คือต้องการที่จะให้มันเกิด
เกิดการรักษาประเพณีตรงนี้เอาไว้นะครับ

แล้วก็ ต้องการให้เด็กเยาวชนเนี่ย
ให้ห่างจากไกลจากยาเสพติด
แล้วก็อาจจะหันมาสนใจแล้วก็ส่งเสริมตัวนี้นะครับ
คิดว่าต่อไปถ้าเกิดว่ามีใครสนใจอะไรขึ้นมาก็
ก็น่าจะทำตัวนี้ขึ้นไปให้ให้ดีกว่านี้
แล้วก็ส่งเสริมให้เป็นเป็นอาหารประจำบ้านต่อไปนะครับ

ของอำเภอรัฐภูมิแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ

คือวัดกันด้วยความสูงแล้วก็ว่าวพื้นบ้าน
แล้วแต่ชาวบ้านจะออกแบบจะมีลักษณะเป็นเขาควาย
เป็นส่วนใหญ่จะเน้นแบบเรียบง่าย

เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าว่าวหัวควายนะคะ
เป็นการนำเอาว่าวหลากับว่าววงเดือนมารวมกัน

มันจะมีเสียงดังคล้ายกับเสียงควายร้อง
ใช่ครับกติกาการแข่งขันแต่ละรอบนะครับ
แข่งขันกันครั้งละสี่ตัว

ต้องมานำมาติดเชือกเอาไว้

ซึ่งเป็นอุปกรณ์ใช้วัดว่าว่าวตัวไหนขึ้นสูงที่สุด

สังเกตว่าเชือกของว่าวจะไปโดนไม้ที่ขั้นเอาไว้
มันจะหล่นทีละขั้นทีละขั้นเนี่ยกำลังลุ้นกันเลย
พอหล่นเอาไม้ขั้นมันหล่นไปจนถึงอันสุดท้าย

ประมาณนั้นแหละ มันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอคุณ โดนแล้วโดนแล้ว อะไรโดน โดนแล้วโดนโดนโดนหน้าแล้ว นึกว่าว่าวกำลังเออโดนแล้ว

ได้ดูกันเขาจะมีตัวจับเวลาด้วย

กะลามันก็จะหล่นลงมาใช้เวลาการจับเวลากันนะครับ

สนุกสนานครับเป็นการแข่งขันว่าว
ประเพณีพื้นบ้านของชาวไทยเรานะครับ

ประเพณีการเล่นว่าวแข่งว่าวแบบนี้เยอะเลย

โดนแล้วโดนแล้ว เออโดนหน้า
เชือกเนี่ยปาดหัวปาดหน้าไปหมด
ไม่ใช่แหมกระโดดไอ้ตัวไม้ขั้นนั่นไง